มันเข้าถึงง่ายแล้วคนเชียร์กันอยู่ตลอดเวลา
ทำให้ทุกศุกร์เสาร์อาทิตย์เขามีดู

เยาวชนเนี่ยต้องจูงใจเขาให้เขาเห็นว่าเขาเล่นกีฬาเขาแต่
มาเล่นกีฬาเฮ้ยมันมีทางออกนะมันมีทางไปนะ

สร้างรายได้ให้กับตัวเองแล้วก็ครอบครัว
นะอย่างเงี้ยตัดสินใจพ่อ

You จะ make money เดือนเท่าไหร่อะไรกัน พวกเนี้ย
ต้องจูงใจครับ
เราต้องแยกกระทรวงการกีฬาออกมาจากกระทรวงการท่องเที่ยวค่ะ

ต้องมีงบประมาณบริหารเป็นของตัวเอง

ว่าเราให้ความสำคัญกับกีฬาจริงๆ

หรือว่าเศรษฐกิจหมุนเวียนที่กับกีฬาสร้างให้กับโลกใบนี้

ดังนั้นนี่คือสิ่งที่รัฐบาลจะต้องลงทุน
คนที่จะไปบริหารหรือจะเป็น

นายกสมาคมใดสมาคมหนึ่งเนี่ย
ต้องเป็นคนที่รู้เรื่องกีฬา
และสามารถทำกีฬาประเภทนั้น
ให้เป็นอาชีพของเยาวชนลูกหลานให้ได้
แต่ละจังหวัดต้องมีสนามกีฬา
ในกรุงเทพเราก็จะเปลี่ยนให้
พื้นที่ใต้ทางด่วนเนี่ยให้เป็นสนามกีฬา
ให้ประชาชนเข้าไปใช้ประโยชน์ได้

แล้วที่ผ่านมาหลายคนอาจจะบอกว่าเอ้ยมันมีแล้ว
มันก็มีอยู่แล้วนี่แล้วพรรคเพื่อไทยจะทำยังไง

เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะวางแนวทางให้
แต่ละสมาคมกีฬาเนี่ยเขาไปมี Academy นะ
เพื่อสอนคนที่เข้าไป เล่นกีฬา อืม
ตามสนามกีฬาที่เราจัดให้มี

เอาจริงเนี่ยเชิญแทบทุกพรรคนะครับ
แล้วก็ต้องขออภัยบางพักด้วย

ผู้รอดชีวิตก็ไม่ใช่นะเพราะว่ายังไม่ได้สู้กันเดี๋ยวการเมืองต้องไปสู้กันอีกนะครับ
แต่ตรงนี้ถือว่าเป็นเวทีในการที่เราจะได้แสดงความคิดและก็พลังในบางส่วน
ซึ่งแน่นอนผมก็คงจะเอาเรื่องของประชาชนเป็นที่ตั้ง
แต่ว่าหลายท่านพอพอว่าเห็นภาพผมเป็นกีฬาเนี่ยก็พอติดต่อปั๊บเนี่ย
เขาก็จะส่งคนที่เป็นคนที่ทำกีฬามาอยู่แล้วอย่างนี้นะครับ
ก็เอาเป็นว่าเราเราคุยกันสดแค่หัวข้อเดียวเลยก็คือว่าทำยังไงให้คนที่ติดตามกีฬาอยู่แล้วเนี่ย
เขารู้สึกว่าการเข้าไปดูกีฬามันไม่ใช่แค่การที่เขาเสียเงินไปไปดู
และเขาต้องได้อะไรกลับมาด้วยเพื่อให้เขาอยากไปดูเพิ่มขึ้น
เขาก็จะได้ใช้จ่ายเงินมากขึ้นเหมือนในสมัยก่อน
ซึ่งจริงหลายท่านที่อยู่ฟุตบอลเนี่ยคุณปันคุณฮายเนี่ย
แล้วก็อีกหนึ่งกลุ่มที่ผมว่าน่าจะเป็นการทำแบบสดได้เลย
คิดตรงนี้หน้างานเผื่อจะไปเข้ากับนโยบายพรรค
ก็คือว่าทำยังไงให้กลุ่มคนใหม่ที่อาจจะไม่ได้สนใจกีฬา
หรือสนใจแต่ไม่มีกำลังมากพอที่จะเข้ามา
อันนี้น่าจะเป็นฐานใหม่ที่ทำให้ทุกกีฬาที่ทุกท่านได้ทำเนี่ยมันน่าจะดีขึ้น

แต่อาจจะเป็นกลุ่มหนึ่งที่อยู่ในช่องทางของไทยรัฐ
ได้เห็นว่าถ้าเลือกคนกลุ่มนี้ที่มีวิสัยทัศน์ทางการเมืองด้วย

อาจจะเป็นหนึ่งทางเลือกอีกหนึ่งช่องทางนะครับ
คำถามเดียวครับวันนี้เราจะเริ่มไปแล้วเดี๋ยวเราดูว่าไอเดียใครดี

ก็คือมองภาพประชาชนตอนนี้ยังไง
คนทั่วไปนะครับที่คิดว่าเขาอาจจะต้องใช้เงินใช้จ่ายที่ไม่เพียงพอ

แล้วเขาจะต้องแบ่งใจมามาดูกีฬาในมุมมองนะครับใครใคร

ในส่วนของพรรคเพื่อไทยนะครับต้องขอเรียน ว่าตอนนี้เราให้ความสำคัญอย่างยิ่งกับเรื่องของกีฬา

มองภาพของพรรคเพื่อไทยคือพรรคการเมืองที่มีความเชี่ยวชาญเรื่องเศรษฐกิจ
จะเข้ามาแก้ปัญหาปากท้องของพี่น้องประชาชน
อันนี้เนี่ยในส่วนของพรรคเพื่อไทยเองเราไม่ได้มองเฉพาะด้านเศรษฐกิจด้านสังคม
ครั้งนี้เนี่ยครับเราคิดใหญ่และทำเป็น
ตอนนี้เรามองเรื่องของกีฬาก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยผลักดัน การสร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนได้ด้วยนะครับ
เพราะฉะนั้นพรรคเพื่อไทยเลยมีการตั้งคณะกรรมการ ที่ปรึกษานโยบายด้านกีฬาขึ้นมา
ซึ่งเราตั้งคุณพิมลศรีวิกรซึ่งเป็นนายกสมาคมเทควันโดแห่งประเทศไทยเนี่ยครับเป็นประธานนะครับ ครับ
แล้วก็มีคุณชลิตรัตน์จันทรุเบกษานะครับ
มีผมเป็นส่วนหนึ่งของคณะกรรมการ มาร่างนโยบายที่เกี่ยวข้องกับด้านกีฬา ที่จะให้มันสอดคล้องกับการสร้างรายได้ แล้วก็การสร้างสุขภาพให้กับพี่น้องประชาชนในโอกาสเดียวกันด้วยนะครับ
ที่ผ่านมาต้องเรียนนะครับว่า ช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา แปด ปี ผมถือว่าเป็นช่วงที่ตกต่ำถึงขีดสุด ของวงการกีฬาไทย นะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกีฬาเพื่อความเป็นเลิศก็คือเหรียญรางวัลที่ได้รับในการแข่งขันกีฬาระดับนานาชาติ เราก็เริ่มที่จะแพ้ทางเวียดนามแล้วจากที่เราเป็นผู้นำของอาเซียนนะครับ
ในส่วนของกีฬาอาชีพก็ตกต่ำนะครับสังเกตดูจาก ของเรื่องของกีฬาฟุตบอลนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยณตอนนี้ถือว่าตกต่ำถึงขีดสุดเพราะฉะนั้นเนี่ยพรรคเพื่อไทยจะกลับเข้ามาเพื่อรื้อฟื้นนะครับกีฬาสามอย่างหนึ่งกีฬามวลชนนะครับกีฬา เพื่อความเป็นเลิศแล้วก็กีฬาอาชีพนะครับตรงนี้แหละเราจะต่อ
อดไปสู่การสร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชน นะครับ อ่าโอเค อันนี้น่าจะเปิดนี้ก่อน แต่แต่ฟังให้ดีนะครับ โจทย์ผมคือโจทย์ผมคือพัฒนากีฬา อันนี้คือถือว่าเปิดหัวแล้วกันนะครับของพี่เลอศักดิ์แต่ว่าโจทย์ผมคือไปหาไปหาคนที่ต้องเข้ามาคือ target target โดยทั่วไปคือประชาชนทำยังไงให้เขากลับเข้าไปหาเพราะว่าตอนนี้โครงสร้างมันมีอยู่แล้ว ดีไม่ดีว่ากันถูกไหมแต่มันก็ไปของมันได้ แต่ทำยังไง
เพื่อให้คนเก่าๆมีเงิน spend เข้าไปเพื่อจะอยากไปดูกีฬาตลอดแล้วไม่ใช่ดูกีฬาแค่แค่ชนิดเดียวต้องไปได้หมดว่าฟุตบอลก็ทำส่วนใหญ่นะครับพี่ก็ทำรักบี้มาอ่าคราวนี้มันจะมีมุมมองที่หลากหลายแต่เดี๋ยวกลับมาที่พี่เลิศศักดิ์แน่นอนถือว่าเป็นคนเปิดให้แล้วใครจะต่อครับพี่น็อตเชิญครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมกำลังจะสื่อก็คือ การที่เราจะทำให้คนข้างนอกเข้ามาสนใจกีฬาเนี่ย
ตอนนั้นนะผมตัดไฮไลท์อยู่ที่อยุธยาอยู่ที่ผักไห่ วันหยุดเนี่ยผมไปเที่ยวในสุพรรณบุรี
ผมจำได้เลยตลาดเก้าห้อง ทุกครั้งจะต้องมีทีมมีกองเชียร์กีฬาเข้ามาที่ตลาดเก้าห้อง
คือ เอาง่ายๆอะ คนไทยเราอะมันมีเศรษฐกิจที่มันลำบากมันต้องต่อสู้ดิ้นรน
เพราะฉะนั้นการที่วันศุกร์เสาร์อาทิตย์จะไปดูกีฬา ที่สนามเนี่ยมันเป็นไปได้ค่อนข้างยาก
ก่อนอื่นถ้าจะทำให้เขาติดตามดูกีฬาเนี่ย รัฐทำให้เขาได้ดูไหมล่ะ ดูที่บ้าน
หรือในสถานที่ที่เขาจะไปใช้ชีวิตกับครอบครัว แล้วเขาให้เห็นง่ายๆก่อน ใช่
ใช่อาจจะแบบอะเขากินข้าวกับครอบครัวก็นั่งดูบอล คือเรายังไม่ต้องคิดว่าเขาจะต้องไปในพื้นที่อืม
อันนี้อันนี้คือมุมมองแรกก่อนที่จะทำ ใช่ไหม ซึ่งอันนี้เริ่มได้เลยโดยที่ไม่ต้องไปใช้งงเงินอะไรมากมาย ใช่ฮะ ใช่ฮะ ใช่ครับใช่ครับก็เริ่มได้เลยแต่มันก็จะมีมันจะมีอยู่นิดนึงสมมุติว่า
เราทำให้มันเข้าถึงง่ายเนี่ยมูลค่าในวงการกีฬาจะลดน้อยลง อย่างเช่นเรื่องค่าลิขสิทธิ์ เรื่องการ ถ่ายทอด แต่เราต้องถามว่าเราจะทำเพื่ออะไร อ่าเข้าใจครับ อ่า

ให้คนติดตามเอาง่ายๆอย่างนี้ที่คนติดตามเลยนะ

มันเข้าถึงง่ายแล้วคนเชียร์กันอยู่ตลอดเวลา
ทำให้ทุกศุกร์เสาร์อาทิตย์เขามีดู

เพื่อให้เขาให้เขาแบบไม่ต้องไปเสียตังค์อะ
แล้วมันก็จะผมคิดว่ามันจะสามารถผลักดันให้กีฬาเนี่ย
มันสามารถเติบโตได้เหมือนละคร เหมือนหนัง อืม
มุมมองพี่น็อตก็คือว่ามันไม่ใช่แค่ดูฟรีอย่างเดียว

ใช่ เพราะอย่างน้อยจะได้ไม่ต้องอ่านกระทบชีวิตคน
เหมือนบางคนบอกว่าเอ้ยวันนี้อยากจะอยู่ดูบอล

ครับ ครับ มาใช้ชีวิตเสร็จปุ๊บมันก็กลายว่าไปอยู่ตรงนั้นปุ๊บ

คืออย่างนี้ก่อนอื่นเลยพี่ว่า
มันต้องสร้าง motivation สร้างแรงจูงใจ
motivate ให้ทุกภาคส่วนนะครับมาร่วมกันร่วมมือกัน
สร้างแรงจูงใจยังไง
ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และตัวนักกีฬาเยาวชน

ให้เห็นคุณค่าของกีฬาจริงๆนะครับ
ว่าว่ามันสามารถที่จะทำอะไรได้หลายอย่าง

มันสามารถลดปัญหาลดความขัดแย้ง

โอ้โห อันนี้แนวทางนี้ยังเหมือนกับท่านสุดารัตน์เลยนะนะครับ
ก็จะเป็นเป็นเป็นมอโต้เดียวกันหมดถูกไหม

เมื่อกี้ที่น็อตบอก นะครับ ครับ

หรือการเอากีฬาดีๆมาให้พี่น้องประชาชนได้ดูแล้วเนี่ย
ควรจะต้องมีพื้นที่ที่ให้เยาวชน

ได้ออกกำลังกายอย่างอย่างอย่างง่ายง่ายสะดวกกว่านี้ขึ้น
แต่ละเขตแต่ละชุมชนอะไรต่างๆ

ภาครัฐต้อง subsidize ทั้งหมด
ส่วนภาคเอกชนทำยังไงให้เขาเห็นว่า

นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย นักลงทุนหรือภาคเศรษฐกิจเนี่ย
เขาเห็นว่าเฮ้ยถ้าเรามาลงทุนกับกีฬาเนี่ย
เขามีกำไรเขาพอที่จะไปได้เนี่ย
และเป็นการส่งเสริมเป็นการสนับสนุน
ให้กับเยาวชนในประเทศชาติประชาชนอีกเนี่ยนะครับ

แต่เราต้องมีวิธีการจูงใจเขาว่าทำยังไง

เจเชื่อไหมว่าคนหกเจ็ดหมื่นเต็มสนาม
เราเดี๋ยวเราจะมาพูดเรื่องนโยบาย
ว่ามันเป็นอะไรที่เราจะต้องกำหนดเป็นนโยบายนะครับ
กลับมาที่เยาวชน เยาวชนเนี่ยต้องจูงใจเขา
ให้เขาเห็นว่าเขาเล่นกีฬาเขาตัดสินใจมาเล่นกีฬา
มันมีทางออกนะมันมีทางไปนะ

สร้างรายได้ให้กับตัวเองแล้วก็ครอบครัวนะ
อย่างเงี้ยตัดสินใจพ่อแม่ผู้ปกครองก็ได้ตัดสินใจได้ว่า
โอเค ลูกขอไปเล่นฟุตบอลอาชีพ เป็นนักฟุตบอลอาชีพ อยู่โอเคไหม

เมื่อเกิดเป็นพลังของประชาชนแล้วเนี่ย
ทุกอย่างกีฬามันจะเข้าไปสอดแทรกทั้งหมด
ชวนครอบครัวไปดูมีแน่

เจชนาทิพย์สมมุตินะครับ
ขอโทษที่ยกตัวอย่าง
ก็นี่แหละเขาก็จะ ภาคภูมิใจ

เมื่อก่อนพูดถึงฟุตบอล
พูดถึงฟุตบอลนะครับ พูดถึงเปเล่อะพูดถึงเปเล่ต้องรู้แล้วบราซิล ถูกไหมครับ
พวกนี้ต่างหากจะเป็นสิ่งที่ดึงดูดชักจูง จูงใจให้เขามามีส่วนร่วมกันทั้งทั้ง
ต้องเป็น มิติต้องเป็นทั้งมิติเป็นรูปธรรม
อ่าอันนี้เดี๋ยวเรากลับมานะครับเหลืออีกสองท่านใครก่อน

โอเคค่ะสำหรับมุมมองของไฮและพรรคเพื่อชาติมองว่าจริงๆแล้วอะรัฐบาลถ้าจะให้ความสำคัญกับกีฬาจริง
เราต้องแยกกระทรวงการกีฬาออกมาจากกระทรวงการท่องเที่ยวค่ะ
คือไม่ไปแปะกับ การท่องเที่ยว ต้องมีงบประมาณบริหารเป็นของตัวเองนะคะ อืม
รวมถึงความคล่องตัวที่จะเกิดขึ้นว่าเราให้ความสำคัญกับกีฬาจริงๆ
เพราะว่าจริงๆแล้วอะมูลค่าทางเศรษฐกิจหรือว่าเศรษฐกิจหมุนเวียนที่กับกีฬาสร้างให้กับโลกใบนี้
หรือประเทศไทยก็ตาม มันมีมูลค่าสูงมากๆนะคะ
ดังนั้นนี่คือสิ่งที่รัฐบาลจะต้องลงทุนให้กับประชาชน
ทุกวันนี้ไม่มีความสุขไม่มีความหวังแต่เมื่อมาดูกีฬาเราได้รับพลังใจในการใช้ชีวิตต่อไป
สำหรับที่พี่เจถามว่าเฮ้ยทำยังไงให้คนมา spend เงินกับกีฬา
คือไฮเข้าใจมากว่าทุกวันนี้แค่ค่าแรงขั้นต่ำมันก็ไม่เพียงพอแล้ว
แล้วก็หนึ่งร้อยบาทสมมติมาชมฟุตบอลที่เชียงรายต้องจ่ายเงินค่าตั๋วแล้วค่าเดินทางอีกล่ะ

ใช่ไหมคะ แล้วรวมถึงค่าเสื้อที่จะมาสนับสนุนสโมสรอย่างต่ำสามสี่ร้อยบาท
บางสโมสร หนึ่งพัน บาท แล้วจะเอาเงินที่ไหนมา อันนี้เข้าใจมากแล้วไม่เคยโทษแฟนบอลเลยว่า
ทำไมถึงไม่สนับสนุนสโมสรเลย อันเนี้ยจริงๆอะต้องเป็นหน้าที่ของรัฐบาลด้วย
ที่จะต้องทำให้เกิดสิ่งนี้ขึ้น ที่ทำยังไงให้คนมีเงินในกระเป๋ามากขึ้น
มันก็เป็นกระทรวงอื่นๆที่จะต้องมาบูรณาการร่วมกัน
เนี่ยค่ะคือสิ่งที่อย่างน้อยต้องเริ่มต้นจากรัฐบาลก่อน
เพราะว่าประชาชนก็คาดหวังกับสิ่งนี้ที่จะเติบโตที่จะสร้างโอกาสถูกไหมคะ
แล้วทำยังไงอีกโปรโมทลีกกีฬาอาชีพทั้งของไทยทั้งของต่างประเทศ
อันเนี้ยรัฐบาลต้องเอาเงินมาอุดหนุนก่อนแล้ว เพราะว่าไม่งั้นเราจะได้ดูฟรีได้ยังไงอะคะ
ถ้าเกิดไม่ได้ดูฟรีเราก็ไม่มีความรู้สึกอินหรือร่วมกันถูกไหมคะ
ถ้าทุกวันนี้เราได้ดูกีฬาต่างประเทศแบบอินอินเลยอะ
มันก็จะทำให้คนอยากมาดูกีฬาในสนามเพิ่มขึ้นเองนะคะ
นี่ก็คือสิ่งที่ต้องรวมกันทั้งหมด
ทุกคนก็อยากมาดูลูกหลานตัวเองว่ามีโอกาสได้เติบโตในวงการอาชีพ
มีรายได้เป็นหลักแสนต่อเดือนไม่ใช่เมื่อก่อนหลักพันหลักหมื่น
ทุกวันนี้ค่ะก็เลยคิดว่าทุกอย่างต้องรวมกันแต่

ใครที่มีหน้าที่ได้เข้าไปทำงานในสภา

เพราะตอนนี้เหมือนทุกคนกำลังพูดเรื่องเชิงโครงสร้างอยู่

สำหรับผมนะครับจริงๆในในนามของพรรคก้าวไกลนะครับ

ก็คือว่าเรื่องกีฬาสำหรับเป็นอาชีพ

ผมเป็นคนรักกีฬามาตั้งแต่เด็กชอบเล่นฟุตบอลมาตั้งแต่เด็ก
นะครับเล่าให้ฟังก่อนว่า ความเป็นมาเพราะว่ามันเกิดจากอะไรล่ะ
วันนั้นเราไม่ได้มีเราอาจจะมีความฮิตของตัวเองหรือพ่อแม่สั่งก็ได้
เราเห็นกีฬาฟุตบอลที่เขาเตะกันทั่วโลก
แล้วเราเห็นนั่นคือแรงบันดาลใจตัวเรา
แต่เราสามารถตอบกับพ่อแม่ได้ไหมครับว่า
โตขึ้นเราอยากเป็นนักฟุตบอล ตอบไม่ได้
เพราะอะไรเพราะทางเลือกทุกคนก็ต้องให้เราไปเรียน

วันหนึ่งที่เราต้องเลือกเส้นทางในการเลือกระหว่างกีฬากับการเรียน
กับวันที่วงการฟุตบอลหรือวงการกีฬาชนิดอื่น
ยังไม่เติบโตพอที่จะเป็นอาชีพได้

สุดท้ายแล้วผมก็ได้หมุนกลับมาในสิ่งได้ทำในสิ่งที่ผมรัก
ผมอาจจะเป็นคนโชคดีอยู่แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ใน ใน เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ ล้านคนในประเทศไทยก็ได้ อืมครับ

มันคือเรื่องการสร้างอาชีพของการที่เป็นนักกีฬาให้ได้
จากที่เราเห็นทั่วโลกมาหมดแล้วเนี่ย
คนหนึ่งถ้ายิ่งเป็นกีฬาประเภทเดี่ยวอย่างกอล์ฟหรือเทนนิสนี่

ถ้าคุณ turn pro แล้วคุณทะลุขึ้น top ร้อยนี่คือต่อเดือน

ส่วนนี่คือตัวภายภาคในของของแต่ละครอบครัวนะครับ
ส่วนภาพที่เราต้องอยู่ในประเทศไทยเนี่ยมันก็คือรัฐบาลครับ
การสนับสนุนของรัฐบาลเนี่ยผมเห็นด้วยกับน้องไฮมากๆ
ที่คำว่ากระทรวงกีฬาเนี่ย มันต้องแยกออกมา
และต้องถามว่าคนที่เป็นกระทรวงกีฬาเนี่ย รู้จักกีฬาไหม
ต้องถามคำนี้ก่อนนะว่ารู้จักคำว่าการทำกีฬาไหม
หรือการทำ ทีมหนึ่งทีมที่จะรวมกันมาเพื่อเป็นทีมชาติหนึ่งทีมชาติ
ต้องถามก่อนนะ สิ่งสำคัญที่สุดของผมคือ
คนที่จะไปบริหารหรือจะเป็นกระทรวงใดกระทรวงหนึ่ง
นายกสมาคมใดสมาคมหนึ่งเนี่ย
ต้องเป็นคนที่รู้เรื่องกีฬา
และสามารถทำกีฬาประเภทนั้นให้เป็นอาชีพของเยาวชนลูกหลานให้ได้ อืม
จริงแนวทางที่พูดคุยก็เรื่องเดิมครับ
มันคือเรื่องเชิงโครงสร้างที่มันไม่ได้แก้หรือว่ามันอาจจะแก้แล้วไม่จบ
หรือว่าพอมันควรจะแก้แล้วพออีกขั้วหนึ่งไปจับปุ๊บก็ไม่ได้ต่อเนื่อง

แต่ว่าณวันนี้ คำถามผมก็ยังเหมือนเดิมคือทำยังไง ที่ทำให้คนทั่วไป
นั่นหมายถึงประชาชนที่อาจจะต้องเลือกทุกท่านด้วยนะครับ
เพราะว่าเรากำลังคุยกันเพื่ออยากให้คนอื่นที่ไม่ใช่คนกีฬาดูและเข้าใจว่า
ทำยังไงคือให้เขาไปเนี่ยไม่ใช่ให้เขาเสียเงินเดียว

ฉะนั้นถ้าเกิดเราคิดกันง่ายคือว่ามันต้องมีโปรโมชั่นอะไรบางอย่าง
ที่ทำให้เขาได้กลับมาด้วยและทำให้เขารู้สึกว่าเขาจะต้องกลับเข้าไปอีก
ไม่ง่ายนะครับโจทย์นี้เอาจริงถ้าลองคิดแล้ว

เพราะว่าท่านแรกพี่เลิศศักดิ์จะจะแก้อีกรอบไหมครับ อ่าได้ครับ

ถ้าเรามองภาพปัจจุบันเนี่ยในภาวะเศรษฐกิจเหมือนกันอย่างเงี้ยนะครับ
ในต่างประเทศถ้าเราดูการถ่ายทอดกีฬาลีกในต่างประเทศนะครับ
จะเห็นว่าคนดูก็ยังเต็มสนามอยู่
เพราะฉะนั้นการความเต็มใจของคนที่จะเข้าถึงกีฬา
จริงแล้วเนี่ยถ้าประเทศไทยกีฬาไทยยังบูมอยู่นะครับ
ผมคิดว่าเรื่องของการเข้าถึงกีฬาเนี่ยยังมีอยู่นะ
แต่ปัจจุบันเนี่ยเนื่องจากว่า วงการกีฬามันตกต่ำจริงๆนะครับ
กีฬาไทยที่ไปแข่งในต่างประเทศเนี่ยก็ไม่ประสบความสำเร็จ อืม
ลีกในประเทศนะครับลีกกีฬาในประเทศก็ไม่ประสบความสำเร็จ
ตอนนี้ลีกรากหญ้าเนี่ยเขากำลังจะตายหมดแล้ว นะครับ
เกิดจากอะไรบ้างก็เกิดจากเงินรายได้ที่เข้ามาสู่ อุตสาหกรรมกีฬานะครับ
สู่ลีกเนี่ยทำให้ นักกีฬาระดับล่างๆเนี่ยเขาเขาไม่ได้รับโอกาสเท่าที่ควร
แล้วก็สโมสรก็ไม่ประสบความสำเร็จคนดูก็เข้ามาน้อย นะครับอ่า
เพราะฉะนั้นอันแรกเลยเนี่ยที่ที่ที่เรามองเนี่ยครับว่าทำยังไงจะได้ให้ลีกเหล่านี้นะครับมีรายได้เพิ่มขึ้น
กีฬาแต่ละชนิดที่จะส่งเสริมให้เป็นกีฬาอาชีพ ก็ต้องมีรายได้เข้ามามากขึ้น อืม
พรรคเพื่อไทยเลยมองว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราเลยอยากจะเอาโครงการหนึ่งกีฬาหนึ่งรัฐวิสาหกิจกลับเข้ามา
แล้วเราบอกว่าภายในหนึ่งร้อยวันเนี่ยครับจะทำให้สำเร็จทันทีที่ได้เป็นรัฐบาล
กีฬาหนึ่งรัฐวิสาหกิจซึ่งครั้งหนึ่งเนี่ยพรรคไทยรักไทยในอดีตเคยทำสำเร็จมาแล้ว ครับ
แล้วก็ทำให้กีฬาเพื่อความเป็นเลิศก็คือการที่นักกีฬาไปแข่งต่างประเทศเนี่ยก็ประสบความสำเร็จ
กีฬาลีกในระดับลีกอาชีพก็ประสบความสำเร็จ
พอเป็นอย่างนี้ปั๊บเนี่ยคนที่ดูกีฬาเขามีความสุขเขามีความสนใจ
เขาก็จะเข้าถึงกีฬาได้ในส่วนหนึ่งด้วย
เพราะฉะนั้นผมยังยืนยันนะครับว่า กีฬาเพื่อความเป็นเลิศ กีฬาพื้นฐาน แล้วก็กีฬาอาชีพเนี่ย
มีความจำเป็นที่ต้องดูทั้งระบบ
กีฬามวลชน กีฬาพื้นฐาน หมายความว่า แต่ละจังหวัดต้องมีสนามกีฬา
ในกรุงเทพเราก็จะเปลี่ยนให้พื้นที่ใต้ทางด่วนเนี่ยให้เป็นสนามกีฬา
ให้ประชาชนเข้าไปใช้ประโยชน์ได้นะครับในการเล่นกีฬา
แล้วที่ผ่านมาหลายคนอาจจะบอกว่าเอ้ยมันมีแล้วนะครับมันก็มีอยู่แล้วนี่แล้วพรรคเพื่อไทยจะทำยังไง
เราบอกเราคิดใหญ่ครับ การเข้าไปใช้ประโยชน์โดยที่ไปเล่นเฉยๆแล้วไม่ได้อะไรเลย
ไม่เกิดประโยชน์น้อยมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะวางแนวทางให้แต่ละสมาคมกีฬา
ตามสนามกีฬาที่เราจัดให้มี อันนี้เป็นอันอันที่หนึ่ง
อันที่สองเนี่ยไอ้หนึ่งกีฬาหนึ่งรัฐวิสาหกิจเนี่ยจะมาช่วยสมาคมกีฬาต่างๆที่ เป็นกีฬาสากลนะครับครับ
แบบนี้ครับมันก็จะสร้างนักกีฬาที่มีความสามารถ
แล้วคนดูกีฬาเขาจะมีความภาคภูมิใจ
คนไทยที่เชียร์กีฬาไทย นักกีฬาไทยก็มีความภาคภูมิใจนะครับ
อันนี้ ส่วนกีฬาอาชีพอันนี้เนี่ยเป็นส่วนผลพลอยได้
ที่ได้นักกีฬามาจากกีฬา พื้นฐานกีฬามวลชนต่อเนื่องมีกีฬาเพื่อความเป็นเลิศ
ก็ได้นักกีฬาอาชีพที่ดีๆ และที่สำคัญครับมันตอบโจทย์
นะครับอันนี้แหละที่จะเป็นการอุตสาหกรรมกีฬาจากกีฬาอาชีพนี่แหละ
ที่จะเป็นการสร้าง ยี่สิบ ล้านครอบครัว ยี่สิบ ล้านตำแหน่งงาน
นะครับแล้วมีรายได้ไม่ต่ำกว่าปีละ สองแสน บาท

แล้วผมเชื่อว่าถ้าเราดูทั้งระบบทั้งสามส่วนที่ผมบอก
มวลชน เพื่อความเป็นเลิศและกีฬาอาชีพ
ผมเชื่อว่าอุตสาหกรรมกีฬาเราจะโตขึ้น
คนดูกีฬาเขาจะมีความสุขกับการเชียร์กีฬามากขึ้น
และก็เต็มใจที่จะใช้เวลาช่วงวันหยุดเข้ามาเชียร์กีฬา
ยอมซื้อตั๋วเข้ามาดูกีฬา
ทั้งหมดนี้ก็จะสร้างให้อุตสาหกรรมกีฬาเราโตขึ้นครับ
แสดงว่านี้มีการไปพูดคุยกับทีมเศรษฐกิจอยู่แล้วเหมือนกัน
มองกันทั้งระบบครับเชื่อมโยงในเรื่องของเศรษฐกิจด้วย

นี่คือสิ่งที่พรรคเพื่อไทยมองไว้แล้ว

เสร็จปุ๊บอ้าวเฮ้ยเราได้เงินกลับเข้ามายังไงอะไรเงี้ย

ท่านต่อไปเป็นใครบ้างครับสำหรับพี่พี่ต้นหรือว่าพี่น็อต

ผมเข้าใจในสิ่งที่คุณเจอยากถามแล้ว ใช่

คือจะทำยังไงให้เขาเข้ามาดูกีฬา

ได้อะไรกลับไปแล้วก็มันไม่ใช่แค่ว่าปกติดูกีฬาเสียเงิน

มันไม่เชิงได้เงินนะแต่มันได้ของบางอย่างกลับมาให้รู้สึกว่า

ถ้าเป็นตัวปีเนี่ยคุณปั่นคุณไฮจะรู้ดีก็คือว่า

ประมาณแบบนั้นแต่ทำยังไงเพื่อให้รู้สึกว่า

นะแต่ฉันสามารถอาศัยระหว่างทางไปลงที่อื่นได้อ่า

ผมถามเลยปีที่แล้วเนี่ยคนไทยมีความสุขที่สุดเมื่อไหร่

อาทิตย์นั้นเลยที่กองสลากพลัสซื้อ ซื้อกีฬาให้ดูฟรี
นั่นแหละคือสิ่งที่คนไทยอยากได้
คือมันยังย้อนกลับไปเรื่องเดิมครับ

ทำไมล่ะเมื่อคุณบอกว่านักกีฬาออกไปรับใช้ชาติ

วันนั้นคนไทยคนไทยไม่ได้อยากได้อะไรฟรีที่แบบ

เขาแค่อยากมีอย่างหนึ่งให้เขามีความสุขเ

ในยุคที่กีฬามันต่ำที่สุดในแปดปีเนี่ย
สิ้นปีที่แล้วเนี่ย นัดแรกเราชนะ ห้าศูนย์

คือทุกสิ่งทุกอย่างพูดถึงแต่กีฬาฟุตบอลหมด
ผมว่าแค่นี้น่าจะเพียงพอสำหรับคนไทยนะ
แต่ทำยังไงให้มันเป็นรายวัน

ทำยังไงให้มันเป็นรายสัปดาห์

ขอแค่ความสุขเล็กๆอยู่ที่บ้านเนี่ย
เพราะว่าเราต้องเข้าใจว่าถ้าสมมุติว่าจะให้ไปดูที่สนามเนี่ย

ถ้าเราเอาเอาทีวีเข้ามาช่วย

มันจะสามารถช่วยคนได้เยอะมากกว่า

คือมันจะสามารถพัฒนาวงการกีฬา

จนคนยินยอมจ่ายตังค์เพื่อเข้ามา

ครับ ดูทางบ้านเคยดูอยู่แล้วแล้วอยากดูนะครับ
คนทั่วไปไม่เคยดูก็อยากเชียร์ตามกระแส

แต่ว่าภาพที่ต้องการได้คือภาพในสนาม

แต่ทำยังไงเพื่อให้คนอยากไปแบบนั้น
อันนั้นคือสิ่งที่เราต้องการอยากจะสร้าง

การซื้อลิขสิทธิ์เนี่ยผมว่ามันจบประเด็นหนึ่งแล้ว ครับ

เฮ้ยมันต้องไปไปที่นั่นมันได้อะไร

แต่เราต้องการคนพวกนั้นเข้าไป

จนเขา รู้สึก ว่าอยากไปสนามอธิบายก่อน
ผมดูบอลพรีเมียร์ลีกเนี่ยผมดูอยู่บ้านนะ ครับ
แต่สักครั้งผมบอกผมต้องไปดูที่อังกฤษ

คือบอลพรีเมียร์ลีกไม่ว่าสโมสรใดๆก็แล้วแต่เนี่ย
ให้เขาบอกเฮ้ยไปดูที่สนามเขาไม่ไป

มันแบบ เฮ้ยกูต้องไปให้ได้

โดยที่ได้ความสุขในสนามกลับมา อ่า
เพราะฉะนั้นโจทย์ผมยังยืนยันคำเดิม

ในขณะที่เรากำลังจะพัฒนากีฬา

เราจะไปลดแลกแจกแถมหรือจะให้คนดูเนี่ย
ไม่ว่าเลยไม่ว่าเชียงรายก็ตามเข้าไปในสนามเนี่ย

ถ้า Facebook อะก็ยังแพงเลยมีทุนมีค่าใช้จ่าย ไม่ได้ ได้ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับวันนี้พี่จะตอบคำถามว่า
ประชาชนเขาได้อะไรเมื่อเข้าไปเข้าไปเนี่ย
เขาได้ความรักความสามัคคีจริงไม่จริงคนทำทีมฟุตบอล

อย่างน้อยที่สุดเขาสามารถที่จะรวม
ประชาชนคนเลยกับคนเชียงรายไว้ในสนาม

เฮ้ยโอ้โหเชียร์ในสนามมันชิบเป๋งเลย

เพราะอะไรเพราะมันมีพวกมีเพื่อน
มีกองเชียร์ที่เป็นพวกเดียวกับเราอยู่ในนั้น

จะสอดแทรกอะไรในสนามไปเรื่อง sportsmanship

นี่แหละพรรคไทยสร้างไทยกำลังจะปลูกฝัง
แต่จะต้องทำให้เกิดแรงจูงใจ

นักการเมืองเนี่ยไม่ใช่แม่ง
ชนะแพ้เขาแล้วเอาประชาชนลงสนาม

นี่คือไม่มีความเป็น sportsmanship

สิ่งที่ประชาชนจะเข้าไปในเข้าไปในสนามดู
มันมันมัน อย่างนี้กัน

ให้ไปสู่ ประสบความสำเร็จเป็น business

เพราะฉะนั้นถ้าจะให้ประชาชนเข้าไปดูฟรีหมดเลยเนี่ย

สมมติว่าเราอะในฐานะคนดูอันนี้
มองกลับกันเป็นคนดูแล้วเนาะ คน ดูกีฬาว่าแบบเฮ้ยเราเข้าเราจ่ายตังค์ไปสมมติหนึ่งร้อยบาทค่าตั๋ว ใช่เป็นจุด เริ่มต้นเลยครับ
เราจะได้อะไรกลับคืนมาจากสโมสรหรือจากรัฐบาลไหม
ว่าเราไปดูกีฬาแล้วได้ได้ benefit อะไร นอก เหนือจาก อะนอกเหนือจากสิ่งที่เราได้อยู่แล้ว อ๋อ ขอโทษทีครับ ผมทำเชียงรายอยู่เลย
แต่ไฮมองว่าจริงแล้วเรายอมเสียเงินเข้าไปดูกีฬา
เฮ้ยตั๋วแพงเท่าไหร่อะฉันก็ต้องเก็บเงินไปดูให้ได้สักครั้งหนึ่งในชีวิต
แล้วเราแพ้ด้วยกันเราเป็นแชมป์เราเป็นแชมป์ด้วยกัน
มันคือสิ่งที่เป็นความสุขทางใจมากกว่าเราเข้าไปแล้วบอกว่า
ไฮมองว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่เราต้องสร้างให้เกิดในประเทศไทยจริงๆ
ไม่ว่ากีฬาอะไร ก็ตาม มันคือความรู้สึกร่วมกันน่ะ อืม
อย่างทีมชาติเราทำยังไงอะ ทีมชาติบูมสโมสรก็บูม
ดังนั้นรัฐบาลจะทำยังไง ก็ต้องทำให้ทีมชาติบูมก่อน
ด้วยยังไงงบประมาณที่เพียงพองบประมาณที่เหมาะสมว่า
ฉันให้ความสำคัญกับนักกีฬาอาชีพนะ นักกีฬาสมัครเล่นนะ นักกีฬาเยาวชน
นะ นี่คือสิ่งที่เป็นหน้าที่ของคนที่เป็นรัฐบาลจะต้องทำ
เพื่อให้เอาความสุขของคนในชาติกลับมา
เพราะเราไม่ได้ต้องไปเล่นเองอะค่ะหรือเราไม่ได้ต้องไปแข่งเอง
แต่ในฐานะตัวแทนของคนไทยในฐานะตัวแทนของสโมสร
นี่คือสิ่งที่คนดูกีฬาอยากเห็น อยากว่าฉันลงเงินไป
แต่ว่าภาพวันนี้ที่เมื่อกี้คุยจริงมันก็ใช่นะครับแต่ว่า
ณวันนี้เราก็ต้องยอมรับว่าหลังจากที่พูดกันตามตรง
พอเราได้ลิขสิทธิ์มาแล้วดูทีมชาติเนี่ยเราก็คิดว่ามันจะต้องเยอะ
มันเยอะไหมครับ เห็นไหมคุณป่านก็รู้ดี
คือมันไม่ได้ต่อยอดจริงฉะนั้นเนี่ยเรากำลังจะบอกว่า

แต่ประเด็นมันคือว่าถ้าเราทำอย่างเช่น
ผมตั้งประเด็นตั้งทงว่าถ้าเรามีบัตรสักใบหนึ่ง
อันนี้คือผมคุยมานะผมอยากจะถามทุกท่านว่ามันทำได้ไหม

แม้แต่เรื่องของค่าใช้จ่ายรายเดือนรายวันยังไม่พอ
เขาบอกว่าไอ้บัตรสักอันหนึ่งที่เขาต้องเขาต้องจ่าย

เพื่อให้เขาเข้าสนามกีฬาได้แต่ละที่

ครับ แต่ตอนนี้โจทย์ของเจคือประชาชนทุก

คุณเจต้องการแรงจูงใจในการไปดูบอลในสนาม

ซึ่งจริงผมว่าแบงคอกคนไม่เยอะขนาดนั้น
แต่ว่ามันมันทำให้บรรยากาศเกมมันก็เปลี่ยนทุกอย่างได้อะไรเงี้ยครับ

ออกไป ให้ ใช่แต่ ว่านี่ต้องเป็นอันนี้คือนโยบายที่เราต้องคุยในนามพรรค นะครับ อ่าต้องถูกถูก ถูกถูก
ถูกถูก คือคือพี่กำลังจะบอกว่า รัฐบาลนอกจากรัฐบาลมันจะใส่เข้าไปในอะไรนะ อ่า

ใช่บัตรคนจน เออผม ผมเยอะ ผมอ่าก็แล้วแต่หรือจะเป็นบัตรอะไรก็แล้วแต่นะ อยากจะที่ บัตรออมแนวทางอย่าเอาชื่อนั้นนะ

เราลองคิดกันดูอ่า อ่า โทษไม่ค่อยสบาย

พูดตรงๆนะผมเข้าใจโจทย์พี่นะแต่นะ
แต่จริงๆอะมันเป็น มันเหมือนเราเราต้องพูดอิงในความเป็นจริง
ที่มันอาจจะมีบางเสี้ยวที่เคยเกิดขึ้น

แต่สิ่งสำคัญที่สุดเราไปเที่ยวที่ประเทศที่

มีทั้งการท่องเที่ยวมีทั้งการกีฬาที่สมบูรณ์แบบ

อันเนี้ยเรากำลังจะพูดวันเนี้ยเราเอาโจทย์กีฬานะนะ

ฬานะมานั่งคุยกันตรงนี้ แต่ โจทย์กีฬาเนี้ยภาย อ่า
ใต้ข้างในของโจทย์กีฬาเนี้ยมันคือปากท้องของคน
ใช่ เออ มันมีสองอย่าง ไงต้อง ไปแก้ข้างนอกก่อน แก้ ให้หนึ่ง คือแก้เขามีเงินถึงจะ เอาเงินไปอุดหนุน เรา กับสองคือถ้าเขาไม่มีเงินแก้ ทำไงก็ได้ให้ เขาได้ไปเข้าไปฟรีเพื่อไปสร้างบรรยากาศก่อนให้มันเกิดเรา ก็จะไปหาสปอนเซอร์ได้หรืออะไรก็ว่าไป อ่า พี่มันต้อง ไปแก้ จากส่วนอื่น กลับมามันต้องไป แก้ทางอื่นมาใช่ไม่ หลุดดิถูกไหมครับใช่ ใช่ครับ เนี่ยคือผมเนี่ยผมพูดได้นะพี่แต่ ผมอะกำลัง ใช่ ใช่ต้อง
รู้สึกว่า คือสำหรับคนเราเราตัดส่วน ผมขอยกตัวอย่างจังหวัดเชียงราย
แล้วกันนะอะเป็นเป็นเป็นที่ที่ผมอยู่แล้วก็เป็นที่ที่ผมคุ้นเคยที่สุดนะครับ
ความหมายของผมเนี่ยมันคือว่ายกตัวอย่างให้ฟังง่าย
วันหนึ่งที่วงการ ฟุตบอลบูมมาก
เราย้อนกลับไปก่อนโควิดประมาณสักสามปี
พีคสุดๆ พีคกำลังจะระเบิดแล้ว
แต่ถ้าเป็นแมตช์ใหญ่ เราต้องยอมรับก่อนนะว่า
การที่เราจะไปดูฟุตบอลเนี่ยหรือเราดูกีฬาประเภทอื่น

สอง ทีมที่เราเตะด้วย
ต้องยอมรับอย่างนี้ก่อนนะครับว่านั่นคือสิ่งที่จะทำเป็นแรงดึงเป็นจุดดึงดูด
ที่ทำให้คนเข้าไปดูฟุตบอลมากขึ้นนะครับ

ให้อยากให้ให้ที่สนามเชียงรายเป็นภาพนี้

ที่ทุกๆกองเชียร์มีการแต่งตัวเอกลักษณ์เป็นแบบของเขา
ที่มันสร้างแรงสะพัดทุกอย่าง ซึ่งความการเกิดขึ้นของเขามันเกิดขึ้นมานานแล้วก็ต่อเนื่อง ต่อเนื่อง
วันหนึ่งที่บอลไทยมันกำลังพีคที่สุด
เสร็จปุ๊บ มันก็ล่วงลงจากไปเจอโควิด
แล้วทุกอย่างก็ เอ่อกราฟก็ตกลงแล้วก็ตกลงเรื่อยๆตกลงเรื่อยๆตกลงเรื่อยๆ
ผมถามว่า การที่ผมอยากจะทำให้มีเชียงเชียงรายพาสเนี่ย มันได้ครับพี่
ก็เหมือนที่พี่บอกหนึ่งเราก็ต้องเฉือนเฉือนเฉือนความ เป็นคนทำทีมอืม
สอง เราจะต้องขอ subsidy จากจังหวัดก็ได้
เปลี่ยนกันเป็นจังหวัด ถ้าเราพูดย้อนไปถึงจังหวัดต่อ
ผมพูดถึงกีฬาฟุตบอล ถ้าเราพูดถึงย้อนปัญหาต่อถึง จังหวัดนะครับ
สมมุติเราทำโปรแกรมกีฬาฟุตบอลสำหรับเยาวชน ถูกไหมครับ
โครงการนี้อาจจะมีอยู่แล้วเวลา สี่ ปี
แต่วันหนึ่งที่เด็กเหล่านี้ได้ตั้งแต่มหนึ่งขึ้นไปเรื่อยจนถึงมหก
แต่ถ้าการเมืองท้องถิ่นเปลี่ยนล่ะครับ
โปรแกรมนี้เปลี่ยนเป็นโปรแกรมอื่นทันทีนะครับ

เด็กที่มีความฝันมองอยู่ว่าวันหนึ่งคุณจะใส่เสื้อทีมชาติไทย
เปลี่ยนโปรแกรมตัดออกต้องหาเรียนโรงเรียนใหม่

ที่โรงเรียนอื่นที่เขาอาจจะเคยปฏิเสธไม่เข้าเรียน

เมื่อสักครู่นี้ยังยังมีเพิ่มเติมอีกนิดนึงจากคำถามของคุณเจเนี่ยครับ
ผมผมมองว่าไอ้เรื่องของการลดแลกแจกแถมเนี่ย
มันเป็นเทคนิคการตลาดของแต่ละสโมสร แต่ละประเภทกีฬาครับ
ผมยังให้ความสำคัญกับความสำเร็จของทีมชาติ
ความสำเร็จของลีกและกำลังซื้อของประชาชน
ถ้าทีมชาติประสบความสำเร็จเนี่ยคนเขามาเองอย่างเช่น
ครั้งหนึ่งในอดีตต๋องศิษย์ฉ่อยนะครับที่ทำสนุกเกอร์จนบูม
คนก็อยากเล่นสนุกเกอร์อยากมาดูสนุกเกอร์
กีฬาฟุตบอลหรือแม้กระทั่งกีฬาเทควันโดที่เทนนิสประสบความสำเร็จ
คนก็สนใจตอนนี้เด็กๆเข้าไปเรียนเรียนเทควันโดกัน เยอะมาก
นะครับ คราวนี้เนี่ยตัวสโมสรเองก็มีผลนะครับ ถ้าลีก ลีกเนี่ยมีคุณภาพ
ลีกมีมีนักกีฬาที่ดีมีเงินสนับสนุนเพียงพอ
ตอนนี้ลีกอย่างเช่นลีกสามเนี่ยที่เป็นลีกลากย่าเนี่ย
มีเงินสนับสนุนให้สโมสรปีละ สองแสน สามแสน ห้าแสน
เขาจะไปจ้างนักฟุตบอลที่ไหนมานะครับ อย่างเงี้ยก็ไม่ประสบความสำเร็จใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าทีมชาติดีลีกดีและกำลังซื้อมี
กำลังซื้อมีเนี่ยผมผมกำลังจะบอกผมยกตัวอย่างง่ายๆแบบนโยบายของพรรคเพื่อไทย
บอกว่าจะเติมเงินดิจิตอล เข้ากระเป๋าตังค์ดิจิตอลเนี่ย
ให้กับคนที่มีอายุ สิบหก ปีขึ้นไป นะครับ
เติมเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยววันนี้พรรคจะประกาศนโยบายนี้
เติมเข้าไปเท่าไหร่แล้วให้ใช้ในท้องถิ่นนั้นๆ
นะคุณเจลองนึกดูว่าถ้าผมจะไปดูบอลสโมสรฟุตบอลเมืองเลยยูไนเต็ด
ผมมีเงินดิจิตอลผมเดินเข้าไปผมก็ใช้เงิน ดิจิตอลเข้าไปดู บอลได้เลย นี่ครับนี้ไปหมดเลย
คนที่อยู่เชียงรายอยู่ในละแวกของเชียงรายอยากจะไปดูเชียงรายยูไนเต็ดแข่งบอล
ก็อายุ สิบหก ปีขึ้นไป ผมมีกำลังซื้อแล้วนี่
ถ้าลีกดี ทีมชาติดี ผมก็อยากไปดู ผมก็มีตังค์แล้วกำลังซื้อผมมี
มันก็ทำให้สโมสรมันก็บูมขึ้นลีกก็บูมขึ้น
นักกีฬาดีๆก็จะได้เล่นทีมชาติแล้วก็เก่งขึ้น
ทีมชาติก็ประสบความสำเร็จผมว่ามันเป็นองค์ประกอบรวมกันครับสามอย่าง
อันนี้พอฟังแล้วชักชักไปไปทิศทางที่
อันนี้คือคือผมต้องการตามโจทย์นะต้องขออภัยอาจจะตรงไม่ตรง
ก็อยู่ที่ว่าคุณผู้ชมก็ตัดสินเอา